ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพูดถึงการจุดพลุในงานศพ
คือหลังจากที่เขาเอาศพเข้าเมนแล้วให้สัญญาณก็มีคนที่ทำหน้าที่จุดพลุไง
ครับ ไอ้จุดเซตแรกเซตสองไม่เป็นไร แต่เซตต่อไปเกือบตายค่ะ ครับ
โอ้ จังหวะเมื่อกี้ คือเอี้ยวตัวเบี่ยงตัวหลบมานะ โอ้โห
คนจุดพลุตะไลเนี่ยเขาก็จะจุดเพราะเขาเชื่อว่าเวลาจุดพลุตะไลนะ
คนตายจะได้ขึ้นสวรรค์ ทีนี้พอจุดก็จุดได้อะ ใช่ฮะ
จังหวะแรกจุดพลุตะไลลอยขึ้นฟ้าปกติตามมาด้วยพลุดอกไม้ไฟ
ก็คือไอ้ที่มันเป็นท่อพีวีซีฟ้าเนี่ยแหละค่ะก็ยังปกติอยู่
ไปกระเด็นใส่พลุดอกไม้ไฟที่เป็นท่อ พี วี ซี อยู่
ระเบิดทั้งแผงอะโอ้โหคนที่จุดเนี่ยนะรีบแบบเอี้ยวตัว
แล้วก็แบบหลบออกมาแบบนี้อุ้ย
ถ้าเกิดยังนั่งอยู่นี่คืออาจจะเจ็บหนักกว่านี้นะคะ

เวลาทำงานกับอะไรที่มันแบบเสี่ยงอันตรายพวกแบบพวกดินระเบิดแบบนี้
จะต้องเพิ่มความระมัดระวังเยอะเลยนะคะ ครับ